ที่นนทบุรีครับคนร้ายเนี่ยมาขโมยนกแก้วซันคอนัว
ไม่ได้เอาตัวเดียวเพราะเอาไปทั้งกรงเลยฮะ
เอาไปทั้งกรงในกรงมีห้าตัวเอาไปหมดเลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นกล้องวงจรปิดนะฮะ ช่วงขณะเกิดเหตุ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุปีนปีน ปีนขึ้นไปแล้วหยิบ ไปเลยครับ โอ้โ ฮ ค่ะ
เอาไปทั้งกรงเลย แล้วขึ้นรถเนี่ย โอ้โห อืม ไปเลย
เตรียมการมาอย่างดีนะครับนี่ครับโอ้สีสวยทั้งนั้นเลยนะ
คนร้ายยกไปทั้งกรงครับนกแก้วสันคอนัวห้าตัว
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละครับในพื้นที่บางศรีเมือง
อำเภอเมืองนนทบุรีไปพบกับคุณสุนทรแล้วก็คุณปิยรัตน์
เจ้าของนกแก้วเล่าบอกว่า เมื่อเช้าวานนี้นะช่วงเช้านะ
เพื่อให้ขนมันแห้งนะครับ นี่แหละครับประมาณเที่ยงออกมาดูที

ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นรถคันนี้ครับ
เห็นพฤติกรรมของคนร้ายฮะ

จากนั้นก็ออกไปทางปากซอย
เป็นรถกระบะสีออกส้มนี่แหละฮะคันนี้แหละครับ อืม

เห็นทะเบียนไหมเนี่ย โอ้ย

คงมาดูไว้แล้วล่ะถ้าดูแบบนี้
นะครับ พอไปตรวจสอบ

มาดูลาดเหลาไว้แล้วจริงไม่งั้นจะรู้ได้ไง
ว่าเขาแขวนนกแก้วไว้ตรงนี้นะครับ

สามีภรรยานะครับเจ้าของนกแก้ว

คุณนักข่าวเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงอะไรครับ

ในนั้นเนี่ย มันเป็นตัว
ที่คอเอียงต้องคอยป้อนอาหาร
มันเอาไปเนี่ยแล้วมันไม่รู้
ว่านกคอเอียงตัวนี้มันต้องป้อนอาหาร

มันตายแน่นะครับ
ซึ่งนกแต่ละตัวเนี่ยราคาแตกต่างกันไป

ที่บินเองได้แล้วประมาณ สามพัน บาท

สูงขึ้นไปอีกขณะนี้ไปแจ้งความ

ถ้าเป็นคนรู้จักก็รู้ค่ะ รู้ว่าเป็นใคร
นะครับ ใครมีเบาะแสแจ้งหน่อยนะครับ ค่ะ

น้ำใจเล็กน้อยให้ด้วยครับ
ลองฟังดูความทุกข์ของเจ้าของหน่อยฮะตอนนี้ฮะ
เราได้เช็คดูไหมว่าคนร้ายเขามา

ในซอยบอกว่าเคยเข้ามาดูลาดราวแล้ว

อย่างเมื่ออย่างเมื่อวานก็เช้าเข้ามารอบแล้ว
ยังไม่เจอนกเพราะผมยังไม่เอานกออกมา พอสาย อืม
สายปุ๊บผมมันนกออกมาแล้ว อืม
เขาประสบเจอเห็นเขาก็คว้าไปเลย อืม อืมค่ะ

เจ้าตัวนั้นที่มันกินอาหารเองไม่ได้
เจ้าของเขาก็ห่วงอยู่ด้วยนะคะ